จับตาเตือนภัยสนับสนุนโดย
อากาศเปลี่ยนแค่ไหน ความห่วงใยไม่เคยเปลี่ยน
ทิฟฟี่แผงสีเขียว ทิฟฟี่

ในค่ำคืนนี้เรามาเจอกันในค่ำคืนของวันอาสานหบูชา
ต่อเนื่องในวันพรุ่งนี้วันเข้าพรรษานะครับ
หลายคนยังคงมีการวางแผนออกไปทำกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา

ท่ามกลางการคาดการณ์นะครับเรื่องของสถานการณ์ฝนที่
มีโอกาสที่จะกระจายตัวเพิ่มมากขึ้น
เฉพาะวันพรุ่งนี้ปัจจัยสาเหตุเกิดจากอะไร

ก่อนอื่นเรามาดูพื้นที่เสี่ยงกันหน่อย

ตั้งแต่บริเวณทางตอนบนจนถึงตอนล่าง

หรือว่าเดินทางท่องเที่ยวหรือไม่ฟังดีนะครับ

บูลำพูอุดรธานีสกลนคร
นครพนมขอนแก่นชัยภูมิเลย

ราชศรีมาซูรินปราจินบุรีสะแก้ว
ระยองจันทบุรีตราดระนองและพังงานะครับ
ปัจจัยสาเหตุที่ทำให้เกิดฝนตกเยอะในระยะนี้
เนื่องมาจากกระแสลมจากทิศตะวันตกเฉียงใต้

ยังคงพัดปกกลุ่มบริเวณประเทศไทย
โดยเฉพาะบริเวณทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยอย่างต่อเนื่อง
พัดเข้ามาในครั้งนี้มาปะทะเข้ากับกระแสลมจากอีกหนึ่งทิศทางนะครับ
เป็นกระแสลมจากทิศตะวันออกเฉียงใต้
หอบเอาความชื้นจากบริเวณทะเลจีนใต้
เข้ามาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน

แน่นอนจุดที่มีการปะทะกันของกระแสลมทั้งสองทิศทาง

มีฟ้าร้องฟ้าผ่าและที่สำคัญครับ
มีลูกเห็บตกได้ในบางพื้นที่
ดังนั้นบริเวณไหนก็ตามแต่ที่อากาศร้อนในตอนกลางวัน
ตอนเย็นมีการก่อตัวของกลุ่มเมฆหนาตาบนท้องฟ้า

แล้วก็เกิดฟ้าร้องฟ้าผ่าตามมาด้วย

คาดการณ์สถานการณ์ฝนหลังจากนี้เป็นต้นไปครับ
หลังจากสองทุ่มคืนนี้จะพบว่าตั้งแต่ค่ำคืนนี้
กลุ่มฝนนั้นจะเน้นตกในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง
กลางตอนบนรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนนะครับ
จังหวัดขอนแก่นจังหวัดชายภูมิอาจจะตกเยอะหน่อยนะครับ
คำนวณต่อไปจนถึงวันพรุ่งนี้ครับ
พบว่าฝนนั้นยังคงเน้นตกในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนนะครับ
อาจจะตกหนักในบางพื้นที่โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดเลยหนองคายครับ
คำนวณต่อไปพบว่ากลุ่มฝนนั้นจะมีการกระจายตัวเพิ่มมากขึ้น

กลุ่มฝนนั้นจะเริ่มมาบริเวณตอนกลางของประเทศนะครับแล้วก็ไปตกในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกรวมไปถึงในบริเวณพื้น
จุดดังกล่าวอาจจะต้องระวังครับเพราะว่าฝนนั้นจะตกหนักตกนานเพิ่มมากขึ้นจากวันสองวันที่ผ่านมาไปดูในบริเวณพื้นที่ภาคใต้กันบ้างนะครับ ฝนนั้นยังคงตกชุกดังนั้นชาวเรือที่จะออกเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวังนะครับ
เรือเล็กที่จะออกจากฝั่งดูฟ้าดูฝนก่อนนะครับ
เพราะว่าบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงเป็นพิเศษ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ
ระยะนี้ช่วงกลางวันนั้นแดดอาจจะยังคงร้อนอยู่โอกาสการเกิดฝนเพิ่มมากขึ้นนะครับ
พบว่าโอกาสการเกิดฝนในพื้นที่กรุงเทพมหานครนั้นอยู่ร้อยละหกสิบของพื้นที่
ดังนั้นวันพรุ่งนี้ครับใครที่จะออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งโดยเฉพาะช่วงเย็นๆเนี่ยนะครับ
คงจะต้องเพิ่มความระมัดระวังตรวจสอบสภาพอากาศแล้วก็พกอุปกรณ์กันฝนด้วยในค่ำคืนนี้
ใครที่กำลังจะออกไปเวียนเทียนก็ขอให้มีความสุขอิ่มอกอิ่มใจกับการทำบุญในค่ำคืนนี้นะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ